เตาถลุงเหล็กเป็นการทำแบบภูมิปัญญาพื้นบ้านซึ่งขั้นแรกจะต้องมีการเตรียมดินเหนียวจอมปลวก
มาใช้สำหรับการปั้นติดในพื้นที่ห้องเผา โดยเตาเผาจะเป็นเตาแบบเคลื่อนที่ได้
ซึ่งภายนอกใช้วัสดุเป็นเหล็ก ส่วนผนังเตาภายในเป็นคอนกรีตและแบ่งเป็นสี่ชั้น
จะปั้นดินเหนียวพอกผิวผนังห้องเผาไหม้ในชั้นที่สองของเตา การปั้นพอกจะมีลักษณะเป็นรูปตัววี
ที่มีความหนาประมาณเจ็ดเซนติเมตรเพื่อเป็นการบีบพื้นที่ของการเผา
ให้ได้อุณหภูมิความร้อนสูงและคงที่